โอ้โฮ

วันนี้เราสองคนพูดถึงสัปดาห์แห่งความสุข

เพราะว่าจริงก็มีโอกาสได้ไปบางงานบ้าง
เพื่อไปซึมซับบรรยากาศของสนามข่าวที่ค่อนข้างจะร้อนแรง

ก่อนที่โค้ชซิโก้จะเซ็นสัญญาหนึ่งปีกับทีมชาติไทยนะครับ
หลังจากนี้ก็ทำงานหนึ่งปีเต็มนะครับก็จะไปหมดวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ปีหน้าเลย
ณเวลานี้นะครับแต่สิ่งสำคัญเลยครับหนึ่งปีหลังจากนี้
เรามีฟุตบอลฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกห้าแมทที่จะต้อง ต้องติดตามเชียร์ทีมชาติไทยนะครับ
นี่จะเป็นบทพิสูจน์ว่าผลงานของซิโก้จะดีหรือไม่
ผมเชื่อว่าหลายคนหรือว่าแฟนบอลเองเนี่ยดูฟุตบอลเป็นอยู่แล้ว
การไปฟุตบอลโลกปีนี้อาจจะเอาพูดกันตามตรงอาจจะยากลำบาก
แต่ ห้า นัดหลังจากนี้ผลงานของทีมชาติไทยจะเป็นไง
ตรงนี้จะเป็นเครื่องพิสูจน์ด้วยว่าซิโก้จะสามารถต่อสัญญาในอีกปีถัดไปได้หรือไม่ด้วย
อันนี้น่าสนใจก็บอกว่าจริงแล้วเนี่ย
อยากให้แฟนบอลได้เข้าใจว่าสำหรับบางกระแสที่อาจจะต่อต้าน

เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้มีลุ้นในการเข้ารอบแล้ว

คือถ้าลองลองให้สุดทางถ้าคิดว่าโค้ชคนไทยนั้น
จะทำผลงานได้ดีแค่ไหนในการเจอกับยักษ์ใหญ่เอเชีย
ก็ลองให้สุดแล้วเดี๋ยวค่อยหาวิธีการ
แต่ว่าช่วงเวลานี้นะครับเราต้องยอมรับ
ต่อให้ใช้โค้ชที่เก่งแค่ไหนเนี่ยสุดท้ายเนี่ยสอยเด็กขึ้นมาจากข้างล่างเนี่ย
ถ้าเด็กพื้นฐานไม่ดีเนี่ยผมว่าก็เหนื่อยทุกคนใครมา
หลังจากนี้ก็ต้องเตรียมทีมนะฮะฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ
เหตุผลเนี่ยหลายคนคงงว่าทำไมไม่รีบประกาศ
ตั๋วเครื่องบินก็ไม่ต้องไปจอง แล้วก็จะได้ดูนักเตะแบบเต็มที่ด้วยนะครับ เดี๋ยววันที่ สิบสาม มีนาคมนี้เนี่ยโค้ชซิโก้จะเรียกมาเร็วกว่าปกติ
ต้องขออนุญาตทาง สโมสรด้วยว่าจะปล่อยตัวหรือไม่
เพราะว่าเดี๋ยววันที่สิบสี่มีนาคมเนี่ยนะครับ
ก็คาดว่านักเตะของเมืองทองเนี่ยน่าจะมีไม่ต่ำกว่า
ซึ่งในการฝึกซ้อมเนี่ยโอ้โหอาจจะหายไปหลายคน
ซ้อมสิบกว่าคนเนี่ยคงไม่สนุกนะฮะคงจะมีการเรียกมา
มากกว่า ยี่สิบสาม คนอย่างแน่นอนเพื่อเป็นการดูตัวนักเตะด้วยนะครับนะฮะ
ก็เหมือนบอกมามีโอกาสพูดคุยกันก็บอกว่าเรียกมาก่อนสักยี่สิบเจ็ดพอเมืองทองหายไปนะครับก็
เดี๋ยวจะเรียกมาเพิ่มอย่างน้อยก็ต้องมีอย่างที่คุณกระชัยบอกเกือบ
สามสิบ จะได้เห็นนักเตะหน้าใหม่มาซ้อมแน่นอนนะครับ
ซึ่งจริงทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าดีลกับบริษัทนี้อยู่แต่ว่ายังไม่จบสักทีหนึ่ง

ทีมดังจากสเปนนะฮะในแคว้นคาตาลันนะนักเตะอย่างเชสฟาเบกัสคาราปูโย
จะมาคุมทีมชาติไทยสี่ชุดในชุดเยาวชนตั้งแต่ สิบสี่ ปี สิบหก ปี สิบเก้า ปี ยี่สิบเอ็ด ปี
แล้วโค้ชที่จะมาคุมเนี่ยไม่ใช่ว่าไปดึงโค้ชที่ไหนมาก็ได้นะฮะ
แต่ละคนจะมีเขาเรียกว่าใบอนุญาตถือใบอนุญาตเขาเรียกว่า

เพราะว่าฝรั่งเข้ามาดูแลเอง
ทุกชุดเลยตั้งแต่ สิบสี่ สิบหก สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด อย่างที่บอกไปเนี่ยนะครับ

โค้ชสเปนหมดเลยแล้วก็ทุกคนทุกชุดเนี่ยนะครับ
น่าสนใจนะติดตามกันต่อได้นะครับประเมินผลปีต่อปี
คือไม่ได้คาดหวังกับผลการแข่งขันว่ามาแล้วต้องชนะในทุกรายการของทุกรุ่น
แต่ต้องการให้พวกเราดูบอลและเห็นว่าเนี่ยทางของไทยสไตล์การเล่นเป็นแบบนี้
เพื่อสร้างความเชื่อว่าเราสามารถที่จะเป็นยักษ์ใหญ่ได้
แล้วก็เรื่องรายจ่ายสักนิดนึงเพิ่มเติมหลายคนบอกว่าจ้างมาแพงหรือเปล่า
ตอบโจทย์ไหมปีหนึ่งปีละยี่สิบล้านบาทนะครับ
จ้างโค้ชสี่คนตกแล้วคนละเดือนหนึ่งไม่ถึงคนละห้าแสนบาท
ผมบอกให้เลยนะครับถือว่ารายได้แบบนี้น้อยมากสำหรับคนในยุโรปนะครับเราได้ของ
แต่ว่าเขาจะสร้างเราได้ไหมก็อยู่ที่ทัศนคติของเด็กจะเปิดรับหรือเปล่า

ก็ทางไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ย
ก็ร่วมกันเซ็นสัญญาถ่ายทอดสดฟุตบอล
ตลอดทั้งปีเลยที่ถือลิขสิทธิ์นะครับของสมาคมนะฮะที่ไทยรัฐจะถ่ายทอดสดนะครับ
ก็ รายการฟุตบอลเนี่ยก็รายการอย่างฟุตบอลคิงครับ
ปีนี้จะบอกเลยว่าอาจจะมีทีมดังในทวีปแอฟริกาใต้
หลายทีมเนี่ยสนใจที่จะมาเข้าร่วมกันแข่งขันนะครับ
แชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปี รายการแรกนะครับ ครับ
รอบคัดเลือกนะครับไทยรัฐทีวีก็จะถ่ายทอดสด
ด้วยเช่นกันเช่นเดียวกับฟุตซอลนะฮะฟุตซอลไทยแลนด์ไฟท์ปีนี้นะครับ
คุณอดีศักดิ์เบนจสิริวัลบอกว่าจะเชิญแชมป์โลกทีมชาติอาร์เจนตินามาร่วมกันแข่งขัน
ในศึกไทยแลนด์ไฟท์ที่ไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดครับ
นะครับก็เพิ่มเติมนะครับรุ่น สิบเก้า ปี สิบหก ปีก็มีชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือก
เดี๋ยวได้เห็นพวกเราแน่นอนนะครับรวมถึง ฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนปลายปีเดี๋ยวลองหาคำตอบกัน
แล้วก็รุ่น ยี่สิบ ปีชิงแชมป์เอเชีย เรากำลังลุ้นนะครับว่าเราจะมีโอกาสได้ถ่ายทอดนักเตะไทยนะครับ
น้องของเรามีโอกาสในการไปลุยยุโอลิมปิกหรือเปล่าในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ติดตามได้นะครับสี่ปีเต็มโปรแกรมในปีนี้แน่นเอียดนะครับ